เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูตัวเลขเมื่อวานนี้

สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน

คุณศักดิ์สารำครับสสบุรีรำ

สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนเนี่ย
รวมจากทุกพักโหวตให้คุณพิธา

ไม่เห็นชอบ สามสิบสี่ คน

แต่จริงแล้วเมื่อวานนี้มีสวเข้าประชุมทั้งหมดสองร้อยสิบหกคนนะ
แสดงว่าอีกสิบคนไม่ได้ลาประชุมแต่ไม่ร่วมแม้กระทั่งการลงมติเลยคุณผู้ชม
ทีนี้มาดูสวสิบสามคนที่โหวตให้คุณพิธาเป็นใครบ้าง

ศาสตราจารย์เกียรติคุณไกรสิทธิ์ตันติสิริน
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาสามนายเฉลาพวงมาลัย
แล้วก็มีคุณวันชัยสอนสิริด้วยนี่ที่ท่านจริงๆก็ประกาศนะ
ก่อนการประชุมสภาเมื่อวานว่าท่านจะโหวตให้คุณพิธา
แล้วก็มีคุณหมออำพลจินดาวัฒนะรวมไปถึงคุณประภาศรีสุฉันทบุตรครับ
ซึ่งสวประภาษีก็โหวตให้คุณพิธาเป็นคนสุดท้าย
เพราะว่าตอนแรกก็ลุ้นอยู่ไงตอนที่ประกาศชื่อคุณประภาษี
แล้วมันเงียบพอเงียบทุกอย่างก็แบบอ้าวอ้าวแล้วคุณประภาษีเคยบอกไว้ล่ะ
จนมาตอนสุดท้ายท่านประธานบอกว่าใครที่ไม่ได้แสดงตัวจะโหวต

ส่วนคนอื่นก็ขึ้นให้ตามหน้าจอนะคุณผู้ชม
มีทั้งคุณซากีมีพลตำรวจโทนัทธวัฒน์คุณพีรศักดิ์พอจิต
คุณพิสารมานวพัฒน์มีคุณมนเทียนบุญตันนะครับ
คุณวุฒิพันธ์วชัยรัฐคุณสุรเดชจิรัตติเจริญ

ขณะเดียวกันมีคนถามหาเอ้าสวบางคนไม่มาตามนัดหรอ เออ
ก็คือสมาชิกวุฒิสภาที่เคยพูดเอาไว้ไว้ก่อนหน้านี้ว่า
จะสนับสนุนคุณพิธาให้เป็นนายก
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ ไม่ปรากฏว่าลงคะแนนนะครับ
ที่หายไปเนี่ยก็คือคุณพัทราวรามิตรมีนายประมาณสว่างญาติ
มีนายสถิตลิ่มพงพันธ์มีนางประยูนเหล่าสายเชื้อ
และนายดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
ที่หายไปนะครับแล้วก็ไม่ปรากฏคือจะมีส่วนที่ ขาดประชุมเลย
ไม่มาประชุมเลย แล้วก็มีที่มาประชุม ครับ
แต่ไม่แสดงตัวในการลงคะแนนฮะ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นะครับคุณผู้ชมฮะ
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูฝั่งรัฐบาลเดิม
ฟังดีนะฝั่งรัฐบาลเดิมหนึ่งแปด
งดออกเสียงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ไม่เห็นชอบเท่าไหร่
ไปดูครับพักใหญ่ที่ได้สอสอมาเป็นลำดับที่๓
ลงคะแนนไม่เห็นชอบเจ็ดสิบคนนะครับขาดคุณศักดิ์ชาลัมเมื่อกี้ที่
ดอมได้อธิบายไปแล้ว อ่าอยู่โรงพยาบาลพลังประชารัฐสี่สิบเอ็ดคนลงคะแนนไม่เห็น อยู่โรงพยาบาล
ชอบทั้งหมดครับรวมไทยสร้างชาตินะครับที่เสนอพลเอกประยุทธ์
เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีมีสสสามสิบหกคนไม่เห็น
ชอบทั้งหมดครับ พรรคประชาธิปไตยใหม่มีสสคนหนึ่งไม่เห็น
ชอบครับ ท้องที่ไทยมีสสหนึ่งคนไม่เห็นชอบครับ และพรรคที่
ประชาธิปัตย์มีสสยี่สิบสี่คนนะครับ งดออก ประชาธิปัตย์
เสียงทั้งหมดใช่ไหม งดออกเสียงทั้งหมด ครับยี่สิบห้าคนนะฮะยี่สิบห้าคนขอไป อ่า ค่ะ
แล้วก็พรรคชาติไทยพัฒนามีสิบคน งดออกเสียงทั้งหมดหลังจากมีการแก้ไขกันไป
พรรคประชาชาติมีสสหนึ่งคนครับลงคะแนนงดออกเสียงครับ
พรรคชาติพัฒนากล้านะครับมีสสสองคนงดออกเสียงครับ
พรรคครูไทยเพื่อประชาชนมีสสหนึ่งคนและพรรคใหม่มีสสหนึ่งคนงดออกเสียงครับ
อย่างไรก็ตามผลสรุปรวมสสทั้งหมดนะครับที่ลงคะแนนเห็นชอบนะครับสามร้อยสิบเอ็ดคน
ไม่เห็นชอบหนึ่งร้อยสี่สิบแปดคนและงดออกเสียงสี่สิบคน
ส่วนสวลงคะแนนเห็นชอบ สิบสาม คน ไม่เห็นชอบ สามสิบสี่ คน และงดออกเสียง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คนครับ คุณผู้ชมครับ
แต่จริงๆที่เห็นชอบ สามร้อยสิบเอ็ด นี้ก็จริง ๆ ก็ไปตามที่บอกอะค่ะ เพราะว่าจาก สามร้อยสิบสอง เสียงแล้วก็หักประธานวันนอร์ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ ครับ